อีกเรื่องหนึ่งไปดูกันหน่อยก็แล้วกันโอ้โห

กลางเลย เอาเล่นกันไปเลยสิเอาให้สนุก
เขาบอกไปเที่ยวอย่าไปเที่ยวแบบธรรมดา

สงสัยข้างหลังเพลงเล่นไม่สนุกหรือไม่ก็ถูกไม่ถูกใจแนวเพลง
ดูจากลักษณะเขย่าเขย่า แล้วมาดูว่าได้เลขอะไรเนี่ย เออ

ไฮโลแหละดูออก อ๋อเหรอคะพี่เบิร์ตเออแม่
อย่างที่บอกเลยข่าวนี้เนี่ยนี่ทีมข่าวเขียนมาแบบนี้ด้วยนะ

ไม่ใช่ค่ะเขาแทงเอาเงินกันนั่นนะคะ

ใช่จ้าแม้ในผับเนี่ยมันก็ไม่ได้เงียบนะ
แต่เนี่ยเอาโอ้โหเอามากางเล่นกันแบบนี้เล่นไฮโลกันเลย
แล้วไม่พอจ้าถ่ายคลิปนี้ไปโพสต์ลงในโซเชียล

ขึ้นข้อความซะหน่อยสิการพนันผิดกฎหมาย
ขึ้นข้อความสักหน่อย เออถ่ายคลิปนี่ถ่ายคลิปโพสต์ลงโซเชียล
เขาก็ต้องคิดสินี่มันเย้ยกฎหมายชัดชัด อืม
จะไปเตะจมูกเสือเข้าสุดท้ายก็ไปเจอเสือจริง
ตำรวจสภเมืองมหาสารคามก็ไปจับมาเลยแหละ
ค่ะในคลิปมีสี่ใช่ไหมระหว่างเล่นไปแทงไปแอบกันดื่ม
คลิปหนึ่งสองคลิปสามคลิปเออถ่ายคลิปด้วยสนุกสนาน
จับได้สองคนก่อนชื่อนายธรณินนะคะและอีกคนนึงนายธีรพงศ์
ส่วนอีกสองคนรู้ชื่อแล้วแต่ยังตามตัวไม่เจอนะคะ
ที่สำคัญนะคะหนึ่งในสองคนที่ยังตามไม่เจอ
เขาบอกมีคดีค้างเก่าด้วยนะเป็นเรื่องคดีทำร้ายร่างกายติดตัวอยู่
ตำรวจนำสองคนที่จับได้ก่อนไปชี้ให้ดูก่อนจุดไหนที่เล่นการพนัน
เขาบอกตรงเนี้ยเป็นผับดังซะด้วยตรงถนนริมคลองสมทวินนะคะ
กลางเมืองมหาสารคามซะเลยสองคนยอมรับเอาผมเล่นกันจริง
ไม่ได้เล่นเสียกันจริงนะผมจะทำคอนเทนต์ โอ้โห
เชื่อไหมเชื่อไหมตำรวจเชื่อไหม เออเขาบอกว่าเขาทำคอนเทนต์เรียกยอดวิวยอดไลค์ ไม่รู้สิ
ตอนนี้ลบคลิปออกไปแล้วฟังหน่อยค่ะ
พากันเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆครับถ่ายเล่นหัวๆไปซื่อครับ
บ่ครับ บ่ บ่ได้มีเจตนาเฮ็ดให้ผับหรือจังหวัดสารคามเสียหายเสื่อมเสียครับ
อะมันต้องไม่ใช่แค่เฉพาะนักเที่ยวทีนี้ เราจะต้องไปถามคนที่เป็นเจ้าของผับกันหน่อยไหม อืม
อันนี้เป็นผู้จัดการผับ ผู้จัดการผับถามหน่อยเนี่ย ครับ
ไปปล่อยให้เขาเล่นแบบนี้หรือเปล่าพี่พี่ธานินคำเสมอ
เขามาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ยืนยันเลยนะผมไม่มีส่วนรู้เห็นและร้านไม่รู้เรื่องนี้
เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นพนันของลูกค้าและบอกเลยร้านแจ้งความแน่นอนสี่คนนี้
จะเอาให้ถึงที่สุดเพราะอะไรทำให้ร้านเสื่อมเสียด้วยเหมือนกัน
แม้ทั้งสี่คนจะเป็นนักเที่ยวขาประจำคือมาบ่อยแต่ไม่รู้จริงๆว่าจะมาทำแบบนี้
โอ้โหเราบอกจะมาทำคอนเทนต์ เออทำคอนเทนต์ตำรวจเชื่อไหมไม่รู้อะ
นี่คุณผู้ชมบอกว่าฟังผู้อ่านข่าวของทั้งสามท่านเข้าใจง่ายค่ะ
ขอบคุณมากเลยฮะเราก็เป็นนักข่าวในบ้านท่านพยายามจะใช้ภาษาแบบที่ท่านคุยกันนั่นแหละ
นะครับแล้วก็บางคำอาจจะแม่บ้านไปหน่อยต้องขออภัยด้วยครับ
ดีนะเขาบอกเข้าใจง่ายถ้าเขาบอกไม่เข้าใจน้ำตาร่วงเลย เออ